ดูความสวีทหวานของคุณพ่อป๋อกับคุณแม่เอ๋กันไปแล้ว มาดูลูกๆหลานๆในวงการบันเทิงบ้างดีกว่า ใช่ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแน่เลยหลายคนเนี่ยชอบมาดูบันเทิงไทยรัฐของเราโดยเฉพาะมาส่องดูซุปตาตัวจิ๋ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดให้แบบเต็มเลยค่ะกับฉายาของซุปตาตัวจิ๋วท่านได้แต่ใดมา
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องเดมี่ลูกสาวตัวน้อยนะคะของคุณแม่ลิเดียกับคุณพ่อแมททิว
เดมี่เนี่ยที่บ้านเขาเรียกว่าอะไรน้องแป๋วแหววค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยที่มาที่ไปนี่ไม่ต้องสืบค่ะ
ดูที่ดวงตาของหนูน้อยคนนี้สิโอ้โหแป๊วแหววใสเป็นแก้วตาเลยจริงๆนะคะคือเป็นเด็กที่ดวงตาเนี่ยกลมสวยมาก
ขนตานี่โอ้โหเงินเป็นแพร่เลยนะคะเรียกว่ามีคลิปน่ารักของน้องแป๋วอะมาให้เราดูได้ตลอดตลอดเลยดูทุกทีอมยิ้มทุกทีบางคนเนี่ยถึงกับเซฟรูปแป๋วแหววเอาไว้
ฉันนี่แหละคนนึงเซฟลูกเยอะมาก
แล้วเวลาท้องเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดูรูปใครแบบน่ารักแล้วคนนั้นจะเป็นลูกเรา
แม่เดียกับพ่อแมทคิดให้เหมือนกันนะคะ
หล่อหน้าฟัดขนาดนี้ดีแลนด์มีชื่อเรียกว่าเด็กยักษ์จ้า
ใช่คือจ้ำม่ำไงคุณผู้ชมนะคะก็มาจากสมัยเริ่มโตเนี่ยแหละค่ะ
อาจจะตัวโตกว่าคนอื่นเขานิดหน่อยนี่แหละค่ะก็เลยได้ชื่อนี้มา
แต่บอกเลยนะคะว่าตัวจริงของหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ
ทรงดีไม่แพ้คุณพ่อนะคะโตมาก็คงจะได้แบบอย่างคุณพ่อแมทแน่เลย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้ยืนหนึ่งแฟนบันเทิงไทยรัฐที่สุดนะจ๊ะ
นี่น้องพายุลูกแม่ชมให้ดูเลยทุกคนรู้แฟนคลับรู้
หนุ่มคนนี้หลายคนเรียกกันว่าเจ้าอ้วง ชัดเจนที่สุดนะคะว่าไม่ต้องถามเลยว่ามาจากอะไร อ้วงมาจาก
ที่มาของคำว่าอ้วงเนี่ยก็เป็นเสียงที่เพี้ยนมาจากคำว่าอ้วนนี่แหละคุณผู้ชมเนาะ
จากอ้วนก็เลยเป็นอ้วงอ้วงเออนะฮะ
คราวนี้พี่ป้านาอาก็เลยเรียกตามกันทุกคนเลยค่ะ
เต้าอ้วงพายุน่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะ

ลูกสาวคนเล็กของแม่เป้ยปานวาดค่ะ

แป้นแลนด์มากไม่ต้องสืบเช่นเดียวกัน
คุณแม่ก็เลยเรียกว่าน้องแป้น

นั่นเองนะคะด้วยความว่าเป็นเด็กอยู่
สาวก็จะมีแก้มนิดนึงยิ้มที่

แก้มเนี่ยหน้าหอมหน้าฟัดมากเลยนะคุณผู้ชมนะ

ใช่ปิดท้ายคนนี้นะคะเด็ดสุดค่ะ
ให้ดูเลยค่ะมาแล้วค่ะลูกสาวดิฉัน

ลูกพ่อเปิ้ลแม่จูนเนี่ยได้ฉายาว่าพุงย้อยหรือเปล่า

เขาเรียกว่าเก๊กเล่
คือนางชอบเก๊กหน้า

ให้น้องออร์เกรสนะมาเจอกับน้องพายุมากเลย

ต้องแบบว่าอร่อยแน่ ใช่ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ
เก๊กเนี่ยก็คือเวลาคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เขาเรียกมาถ่ายคลิป
ถ่ายรูปเนี่ยคือเขาจะแบบว่าไม่ยอมแบบให้ความร่วมมือ

ใช่พ่อแม่ก็เลยเรียกแบบเก๊ก
แล้วก็จะรู้ตัวเองด้วยนะว่าตัวเองชื่อเก๊กนะคะ

วงการบันเทิงก็แจ้งเกิดซุปตารุ่นจิ๋วกันเยอะเลยนะ
อย่างล่าสุดนี้น้องปีใหม่มาพร้อมกับผมทรงใหม่ด้วยคุณผู้ชมค่ะ

เนี่ยที่บอกว่าแจ้งเกิดเนี่ยน้องปีใหม่คือก็แจ้งเกิดอยู่แล้ว

น่ารักแล้วก็ผลงานความสามารถก็ดี
ว่าอยากจะตัดแม่แอฟเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ย
ลูกสาวเนี่ยขอรีเควสเลยขอผมสั้นค่ะคุณแม่
แต่คือคุณแม่แอฟเนี่ยใจไม่กล้าพอตัดไม่ไหวเสียดายผมลูกนะคะ
ช่างผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแม่แอฟค่ะตัดให้เลย

หลายคนได้เห็นลุคผมสั้นของน้องปีใหม่แล้วครับคล้ายครับคลาไหมคุณ

อะก็เหมือนนี่คุณแม่เขานั่นเองนี่ให้ดูเลย
เป็นภาพที่คุณแม่แอฟเล่นละครเนาะ
แล้วก็ใส่วิกผมสั้นน้องปีใหม่ถอดแบบออกมาเหมือนเป๊ะเลย
คือไม่ใช่แค่ลูกผมสั้นนะคุณผู้ชมนะแม่แอฟกับน้องปีใหม่เขาทำเหมือนกัน
ไม่มีใครยอมใครคุณแม่ถักเปียคุณลูกก็ถักเปียด้วย
หลายทรงเขาทำเหมือนกันหมดแล้ว